คุณผู้ชมคะมาพูดถึงความน่ารักของเด็กหญิงแป๋วแหวว
หรือว่าน้องเดมมี่ลูกสาวของคุณแม่ลิเดียกันบ้างดีกว่า
ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่มีความน่ารัก
แล้วสร้างมีมอยู่ตลอดล่าสุดชีสร้างตำนานอีกแล้ว
สร้างตำนานกับใครรู้ไหมคะเบลล่ารานีค่ะ

ประหนึ่งว่าอุ๊ยณเบลสวยจัง
ชาวเน็ตก็เลยได้เห็นภาพนี้น่ารักใช่

ซึ่งแม่ลิเดียก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของน้อง
ที่อาจจะติดความทะเลนขี้เล่นมาจากคุณพ่อนั่นแหละ
ซึ่งตัวแม่เองก็ยังฮากับฉายาแป๋วแหววสาวน้อยร้อยมีมอยู่เลย
เพราะแต่ละคนที่เดมี่ไปสร้างตำนานคือระดับนางเอกตัวท็อปทั้งนั้น

และเบอร์ล่าสุดก็คือพี่เบลล่ารานี

ก็เริ่มจากพี่ใหม่ก็เห็นไฝอะไรอย่างนี้
จากคนอื่นก็ฉันง่วงนอนมองบอลนิดนึงฉันง่วงนอนมองบอลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีเจตนาอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว

ใช่เขาเป็นตัวตัวเองอะ
ส่วนอาการป่วยของน้องแปแหววตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
ช่วงแรกเนี่ยแม่ลีเดียบอกโอ้โหตกใจเหมือนกันใจหายเลย
เพราะลูกสองคนทั้งเดมมี่กับดีออน
ดันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุบี
นี่คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านต้องระมัดระวังเนาะ ถูกค่ะ
ซึ่งคุณแม่ลิเดียบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยนะโอ้โหต้องวิ่งรอกระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ตกับโรงพยาบาล
คือสลับไปสลับมาว่างั้นเถอะแล้วพี่แมททิวคุณพ่อเองก็เป็นคนไปดูแลลูกนะคะ
ซึ่งสองวันแรกเนี่ยคุณแม่บอกว่าเดมมี่เนี่ยร้องไห้งองแงนะเพราะน้องมีไข้ไง
แต่พออาการดีขึ้นเดี๋ยวให้ดูเลยแป๋วแหววคนสวยกลับมายิ้มแฉ่งชูสองนิ้วเตรียมกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ตอนช่วงป่วยคือฤทธิ์น้อยเลยคือแบบเบาแบบนอนสมเลยค่ะ
แต่ตอนนี้พอเริ่มดีขึ้นก็เริ่มแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้
มีทรงยังแบดมาแน่ๆค่ะเนี่ย

แต่ว่าแค่บอกว่าได้กลับบ้านเขาก็ดีใจสุดขีดแล้วค่ะ

เข้าใจนะเวลาเด็กไปโรงพยาบาล

แล้วก็มาแบบว่าจับตัวทำโน่นทำนี่อะไรอย่างนี้
เด็กก็จะงอแงแล้วช่วงนี้เด็กเป็นกันเยอะ
ต้องค่ะ ลูกน้องพลอยก็เพิ่งหายเนาะน้องแฝด

ไข้ไอมีน้ำมูกมีเสมหะ